รวบอดีตตำรวจฟังไม่ผิดนะอดีตตำรวจชายแดนใต้นะ
นะคือตำรวจในพื้นที่จังหวัดเชียงบรายเนี่ย
เขานำกำลังเข้าไปปิดล้อมบ้านหลังหนึ่ง
เพราะมีข้อมูลว่าคนในบ้านเนี่ยยุ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
อดีตตำรวจนายนี้พยายามที่จะหลบหนี แล้วก็มีการยิงต่อสู้ด้วย อ่า ค่ะ
ส่งผลให้นายตำรวจยศดาบตำรวจโดนยิงเสียชีวิตครับ โอ้ย
ลุกขึ้นลุกขึ้น
ลงแนวปืนขยับมา
เจอแล้วเจอแล้วลุกแล้วลุกแล้ว เดี๋ยว
ลงเข้า ลงเข้าไปลงเข้าไปลงเข้าไปลงเข้าไป
หลบลุกล่าวลุกล่าวลุกล่าวลุกล่าว
หลบลุกล่าวลุกล่าวลุกล่าวลุกล่าว
โอเคโอเค เอาไป ไป
เขาก็หนีเข้าป่าไปนะฮะตำรวจก็เลยนำกำลังทั้งหมด
ที่มีมาปิดล้อมอาวุธครบมือเหมือนกันแล้วก็มีโดรนด้าน

เขาก็คงรู้ตัวว่าเฮ้ยเขาคงสู้ไม่ไหวแล้ว
สุดท้ายก็โดนจับได้แบบนี้นะครับ
เป็นตำรวจเวียงชัยที่เชียงบราย
พร้อมกับตำรวจภูทรจังหวัดเชียงบรายแล้วก็ตำรวจภูทรภาค
อาวุธครบมือปิดล้อมจับกลุ่มนายวุฒิไกลเครือสารอายุ สามสิบหก ปี
เป็นอดีตตำรวจชายแดนใต้ครับ
หลังจากที่เขาไปก่อเหตุใช้ปืนยิงดาบตำรวจเปรม
อายุสี่สิบเอ็ดปีตำรวจสายสืบสภเวียงชัยเสียชีวิต
คือตำรวจเนี่ยตอนแรกเขานำหมายสารไปปิดล้อมตรวจค้นบ้าน
ในพื้นที่หมู่บ้านชายภูมิหมู่สิบตำบลเวียงชัยอำเภอเวียงชัย
ใช้เวลาติดตามจับกลุ่มกดดันนานกว่าแปดชั่วโมง
ก่อนจะพบนายวุฒิไกรซ่อนตัวในพงหญ้า
ใกล้กับไร่ข้าวโพดของชาวบ้านซึ่งเพิ่งจะปลูกมา
ห่างจากจุดก่อเหตุสองกิโล
คนร้ายเนี่ยอยู่ในการอิดโรยแล้วไม่ได้ใส่เสื้อผ้าหรอกนะครับ
ก่อนจะจับได้แล้วก็พาไปค้นปืนที่เขาเอาไปซุกซ่อนเอาไว้สองกระบอก
กระสุนปืนอีกจำนวนนึงนี่ของกลางทั้งหมด
ปฏิบัติการล้อมจับผู้ต้องหาในครั้งนี้เนื่องมาจากอะไร
เช้าของเมื่อวานเช้าของวันที่สี่กุมภาเนี่ย
นายวุฒิไกรเนี่ยไปก่อเหตุยิงดาบตำรวจเปรม
ตำรวจสพเวียงชัยจนเสียชีวิต
ตอนนั้นดาบตำรวจเปรมเนี่ยนะฮะนำหมายสารไปตรวจค้นบ้านของวุฒิไกร
แต่วุฒิไกรวิ่งหนีออกไปทางทุ่งนา
กระทั่งดาบเบรมวิ่งตามไปจับทันแล้วนะฮะ
ทีนี้พอโดนจับวุฒิไกรหันมาสู้แล้วเอาปืนยิงใส่ดาบเปรมเลย
ยิงหน้าอก ยิงหัว ระยะประชิดด้วย
ยิงเสร็จปุ๊บวุฒิไกรอาศัยความชำนาญพื้นที่หลบหนีไป
วุฒิไกรเป็นอดีตตำรวจเคยปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดนใต้

ก็มีพฤติกรรมพัวพันกับเรื่องของยาเสพติด และก็ เรื่องของอาวุธปืน นะครับก่อนหน้านี้นะฮะเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าเนี่ยมีอาวุธปืนของคนในท้องที่หายไปและวุฒิไกรเนี่ยเป็นบุค อา นั่น ไง อา
ต้องสงสัยตำรวจก็เลยไปขอหมายสารเข้าไปค้นที่บ้านวุฒิไกร
แต่วุฒิไกรหลบหนีนะฮะก่อนจะยิงดาบตำรวจเปรมจนเสียชีวิต

สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก่อนที่จะมาตรงนี้
วุฒิไกรเนี่ยมีการว่ายน้ำข้ามคลองด้วยนะ
แล้วเสื้อผ้าก็หลุดไปกับน้ำนั่นแหละนะฮะ
จึงได้เอาเสื้อสีแดงของหุ่นไล่กาที่ชาวบ้านเขาทำเอาไว้เนี่ยมาใส่
จนกระทั่งไปหลบซ่อนตัวและถูกจับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ
พอจับกลุ่มวุฒิไกรสารภาพว่าอย่างไร
เขาบอกว่าเขาหนีออกมาจากบ้านตอนตำรวจเข้าไปค้นบ้าน

ขณะที่วิ่งหนีดาบตำรวจเปรมเนี่ยวิ่งตามมาทัน

เขาก็เลยยิงปืนสวนไปสามสี่นัด
ตอนนั้นดาบเปรมยังไม่ทันได้ชักปืนออกมา

เพราะว่าต้องการจะหนีนะครับ

ในจุดที่ไปยิงดาบเปรมจนเสียชีวิต
แล้วที่มันน่าเศร้ากว่านั้นคือ

วุฒิไกรกับดาบตำรวจเปรม

เพราะเคยทำงานในพื้นที่ชายแดนใต้ด้วยกัน
แต่หลังไม่ได้เจอหน้ากัน
แล้วตอนที่ยิงไม่รู้ว่านั่นคือเพื่อนตัวเอง
มารู้ทีหลังว่าอ้าวยิงเพื่อนตัวเองตายนี่ว่า
ตอนที่เขาพาไปกราบขาขอขมาตำรวจที่เสียชีวิต

แล้วทำไมวันนี้เราถึงตัดสินใจอย่างนั้นนะทั้งทั้งเขาเขาก็รู้จักมักจีกับเราอยู่แล้วอะ มันมันนานแล้ว ไม่
อยู่พอกลับมาบ้านมาเจอกันไหมหรือว่าจำไม่ได้ ไม่เจอครับเจอเนี่ยมาอยู่บ้านก็ไม่ได้เจอ รู้ไหมว่าตอนตอน
พี่ก๊อฟโทษนะนี่ฟังแค่ดูข่าวเองอะยังโมโหเลยอะ

เรารู้สึกแบบเฮ้ยทำไมต้องทำกันขนาดนี้เนอะ

โอ้โหแบบสุดจริงนะสุดจริงนะ
ตำรวจควบคุมตัววุฒิไกรไปที่สพเวียงชัย

เฮ้ยทำกับเพื่อนได้ยังไงอะไรอย่างนี้

แต่ในใจเขาคงแบบว่าเจ็บปวดแล้วแบบเสียใจแบบที่สุด ยาเสพติดมันเปลี่ยนคน
ต่างทำให้ตำรวจกลายเป็นเนี่ยกลายเป็นผู้ต้องหาแบบเนี้ยนะฮะแต่เราย้ำแบบนี้นะตำรวจดีๆก็มีเยอะแยะ
เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดเรื่องของสิ่งของผิดกฎหมาย

ค่ะ ดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ